ไข่ไก่ขึ้นราคานะฮะ แจ้งเพื่อทราบ ใช่ค่ะ อืม
แต่จะปรับตัวกันอย่างไรอะ กินน้อยลงเหรอ ก็นั่นน่ะสิ
หรือยังไงมันจำเป็นแล้ว อ่านี่นะฮะ มันปากท้องนะคะพี่อุ๋ย
ทางสี่เครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ มีสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่
แปดริ้วจำกัดสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูนจำกัด
สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่รุ่มแม่น้ำน้อยจำกัดและสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ชนบุรีจำกัด
ประกาศแจ้งราคาแนะนำไก่ไข่คละหน้าฟาร์มเกษตรกร สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ
หกมกราคมสองห้าหกหก จะมีการปรับขึ้นราคาอีกฟองละยี่สิบสตางค์นะครับ
ส่งผลให้ราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มที่จำหน่ายอยู่ฟองละสามบาทสี่สิบสตางค์
จะปรับเพิ่มเป็นฟองละสามบาทหกสิบสตางค์ หรือขายปลีกเนี่ยจะปรับขึ้นอีกแผงละหกบาทนะครับ
สาเหตุก็คือ ราคาอาหารสัตว์ที่ปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทำให้ผู้เลี้ยงไก่ไข่แบกรับภาระไม่ไหวนะครับ
นี่เป็นการปรับราคาครั้งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ หลังจากที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปีที่แล้ว
เพิ่งปรับลดราคาลงไปฟองละยี่สิบสตางค์วันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปรับขึ้นอีกฟองละยี่สิบสตางค์
อืม อ่าก็ขึ้นไปเหมือนกับเท่าเดิมตอนนั้นที่ลดลงไป นะครับใช่ค่ะ
คือตอนนั้นก็มันมีปัญหาเรื่องการไข่ไก่ล้นตลาดอะไรไปเมื่อนานนี้ด้วยนะครับ
ก็มีการตั้งคณะกรรมการนโยบายพัฒนาไก่ไข่และผลิตภัณฑ์หรือว่าเอกบอร์ดขึ้นมา
แล้วก็เนี่ยฮะมีการผลักดันเรื่องการส่งออกอะไรด้วย
ก็ต้องจับตาดูนะครับว่าแนวโน้มราคาไข่ไก่ที่พุ่งต่อเนื่องเนี่ย

ราคาไข่ไก่เคยขยับขึ้นยี่สิบสตางค์ต่อฟอง

ตอนนั้นราคาไข่ไก่อยู่ที่ฟองละสามบาท
แล้วก็พุ่งทะยานราคาปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องสี่เดือน
ปรับเพิ่มขึ้นถึงแผงละยี่สิบเอ็ดบาท

ขึ้นอีกยี่สิบสตางค์นะครับ